คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ
ตอนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันเชื่อไหมคะว่าหลังๆพอๆกัน
แต่ก่อนตอนเริ่มต้นทำ Club Friday รายการของพี่อ้อยเอง
ตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงจะมีอัตราของการโทรเข้ามาเล่าสู่กันฟังเล่าเรื่องความรักของตัวเองมากกว่า
ระยะหลังๆพอๆกันนั่นแปลว่าจะเป็นเพศไหนก็มีโอกาสเจ็บปวดกับความรักได้ไม่ต่างกันนะคะ
มันไม่ใช่เรื่องของสภาวะจิตใจอย่างเดียว แต่พี่อ้อยมองว่านี่คือโรคภัยไข้เจ็บประเภทหนึ่งนะคะ
ลองฟังคำถามของน้องดูนะน้องฝ้ายน้องฝ้ายบอกว่าฝ้ายเองขอแนะนำตัวค่ะ
ฝ้ายอายุ ยี่สิบห้า ปี ภายนอกเป็นคนร่าเริง สดใส อัธยาศัยดี แต่ภายในเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนตลอดเวลาค่ะพี่อ้อยคะ
ฝ้ายเองติดตาม How to รักของพี่อ้อยมาโดยตลอด และดีใจมากๆ ถ้าจะมีโอกาสได้แชร์เรื่องราวของตัวเองบ้าง
ฟังมาทุกตอนเลยแต่เรื่องของหนูที่กำลังจะเล่าให้ฟัง หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ล้วน
และเป็นอารมณ์ของการสวิงด้วย บางครั้งหัวเราะและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน
บางครั้งหนูก็คิดในใจนะคะหนูเนี่ยเป็นไบโพล่าหรือเปล่า
แต่ก็เรียกได้ว่าหนูเป็นสาวน้อยร้อยอารมณ์ละกันคือคนที่เขาไม่รู้จักเราดี
จะหาว่าเราไม่ชัดเจน กลับกรอกไปมา หนูไม่รู้ว่าที่หนูเป็นแบบนี้เพราะอะไร
หนูมีมากเกินอารมณ์ปกติค่ะ เช่น ถ้าตอนอารมณ์ดีจะอารมณ์ดีมากจนมั่นใจในตัวเองเกินไป
ดหู่มาก แล้วก็มองตัวเองแย่ โทษตัวเองบ่อยๆ เบื่อหน่ายสิ่งที่เคยชอบ และยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ ตอนโกรธมีสติไหม มีค่ะ แต่บางทีมันก็หลุดเช่นเดียวกัน
หนูเลยไม่พยายามที่จะสนิทกับใคร กลัวว่าถ้าสนิทกันมาก วันหนึ่งเราเบื่อเขา
เขาจะเสียความรู้สึกได้แต่พอไม่มีเพื่อนสนิทตอนเจอปัญหาหนูก็ไม่รู้จะปรึกษาใครเช่นเดียวกัน
มันตื้อๆตันๆไปหมด เอาแค่ว่าเล่ามาถึงตรงนี้นะคะพี่อ้อยเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกันว่า
น้องมีอารมณ์แห่งการที่ย้อนแย้งในตัวเองเยอะมาก เช่น เอ๊ะ ตกลงมีอารมณ์ที่ เกินเหตุ
หรือมีอารมณ์แต่มีสติคุมได้ หรือมีอารมณ์แต่มีสติที่บางครั้งก็ควบคุมไม่ได้
จริงนะคะพี่พูดตรงนะถ้าสับสนซับซ้อนขนาดนี้ปรึกษาจิตแพทย์ได้
จริงนะคะเราต้องเลิกคิดว่าการหาจิตแพทย์แปลว่าฉันบ้าหรือเปล่า
หลายๆครั้งที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้เราเอาตัวเองไม่อยู่หรือแม้แต่เศร้าเกินปกติ
หรือสุขเกินปกติ การพบจิตแพทย์จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น
เพราะถ้าน้องเป็นคนที่ทำแบบสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นซึมเศร้า
อาการหนึ่งข้อในนั้นเนี่ยคือมีความสุขมากเกินปกติ หรือมีความเศร้าเกินปกติ
บางคนหิวบ่อยกินได้เยอะกว่าปกติหรือบางคนไม่ยอมกินอะไรเลยก็มี
แค่เล่าให้ฟังถามตัวเองบางทีต้องถามคุณหมอด้วยนะ
คราวนี้มีอยู่วันหนึ่งที่น้องเล่าว่า
น้องเนี่ยไปร้องคาราโอเกะกับพี่ที่ทำงานอย่างสนุกสนาน

และในขณะเดียวกันหนูก็หยิบกระเป๋ากลับบ้านเลยไม่ได้บอกลาพี่ๆทุกคนที่นั่งร้องคาราโอเกะกันอยู่
บางคนเลยมองว่าหนูนิสัยไม่ดีไม่มีสัมมาคารวะทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยหนูกำลังเดือด
อยากกลับไปอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อสงบสติอารมณ์หนูขอสารภาพว่า
หนูเคยโกรธจนเขวี้ยงของในบ้านเสียหายหลายครั้ง แต่หลังจากทำแบบนั้น หนูก็รู้สึกดีขึ้นนะคะพี่
เรื่องความรักความสัมพันธ์บางครั้งตัวหนูเองมีอารมณ์แปรปรวนค่ะ
ถึงขั้นที่เกือบทำลายความสัมพันธ์ทุกสถานะเลยจริงๆ
มีวันหนึ่งไปกินข้าวกับแฟน ทุกอย่างดูปกติดีค่ะ อยากได้อะไรเขาก็ไม่เคยขัดใจ
แต่แฟนหนูเนี่ยเขาจะดูนิ่งๆไม่ค่อยตื่นเต้นกับอะไรง่ายๆ
คราวนี้หนูเหลือบไปเห็นกระเป๋าหนังแบรนด์เนมอันหนึ่งที่หนูอยากได้มากและมันลดราคา
หนูตื่นเต้นมากแต่แฟนหนูทำหน้าเฉยๆหนูเลยงอน
เพราะคิดว่าทำไมเขาไม่ตื่นเต้นไปกับหนู หนูอยากให้เขาตื่นเต้นไปกับหนูค่ะ
หนูเลยพยายามเดินห่างจากเขาจนมาถึงหน้าห้าง
หลังจากนั้น หนูกรี๊ดใส่หน้าเขาจนเขาเดินหนีแล้วหายไปเลยค่ะ
หนูเสียใจหนักมากจนทำให้ตัวหนูเนี่ยไม่ไปทำงานเลยสามวัน
พาให้เสียงานเสียการจนทำให้หัวหน้าเริ่มเพ่งเล็ง
ตอนนี้หนูรู้สึกไม่ดีเลยค่ะและเศร้ามากค่ะพี่อ้อยค่ะ
ทำไมอารมณ์ของหนูมันจะทำลายทุกอย่างไปหมดเลยเหรอ
ทำลายความรู้สึกของคนรอบข้างหลายๆคนไปด้วย
หนูควรทำยังไงดีคะ หนูไม่อยากเป็นแบบนี้
อยากมีสภาวะอารมณ์ปกติแล้วหนูควรอยู่ในสังคมยังไง
หนูเหนื่อยกับตัวเองมากๆไม่อยากให้ถึงขั้นทำร้ายตัวเอง
หนูไม่รู้จะปรึกษาใครเลยอยากให้พี่อ้อยช่วยให้คำแนะนำหนูด้วย
ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะจากน้องฝ้าย
ฝ้ายจ๋า จะบอกว่าตอนที่พี่อ้อยทำรายการพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
เคยมีแขกรับเชิญคนหนึ่ง น้องก็ส่งเรื่องราวเข้ามา
เพราะว่าอยากจะมานั่งคุยต่อหน้ากันเลยค่ะ
มานั่งคุยในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวเนี่ยมาพร้อมแฟน
น้องเป็นผู้หญิงที่เจอความรักที่ดีมากนะคะ
ฝ่ายชายดูแลดีทุกอย่างใส่ใจและแสนจะเข้าใจ
ส่วนน้องผู้หญิงจะมีลักษณะบางอย่างคล้ายๆฝ้าย
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ รู้นะว่าไม่ดีแต่หยุดตัวเองไม่ไหว
ไม่ได้เป็นแต่เฉพาะกับแฟนนะคะ คนรอบๆตัวโดนเหมือนกันหมด
พี่ไม่อยากให้น้องอยู่กับการไม่ชอบตัวเองแบบนี้ไปนานนักนะ
น้องที่เขามานั่งคุยในรายการเขาไปปรึกษาจิตแพทย์ค่ะ
คุณหมอก็วิเคราะห์และบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บประเภทหนึ่ง
ถ้าแปลออกมาเขาบอกว่าเป็นภาวะบุคลิกภาพผิดปกติชนิดก้ำกึ่ง
คือมันเป็นความผิดปกติทางจิตรูปแบบหนึ่งที่ส่งผลต่อความคิด
และความรู้สึกที่ผู้ป่วยมีต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ
เขาบอกว่าผู้ป่วยจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์รุนแรงหุนหันพลันแล่น
มีความคิดและนิสัยไม่คงที่อะหนูลองฟังดูนะว่ามันตรงกับหนูไหมนะคะ
ทำให้มีปัญหาในการรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่นและการใช้ชีวิตประจำวัน
มักจะเจอในวัยผู้ใหญ่ และอาจจะมีอาการดีขึ้น
แค่อาจนะคะถ้าปล่อยไว้นะอาจจะดีขึ้นเมื่ออายุเพิ่มขึ้น
พี่ลองไปหาข้อมูลมาให้ แล้วน้องลองสังเกตอาการตามนี้นะคะ
สาเหตุอันนึงเนี่ยเขาบอกว่ามาจากพันธุกรรม
ถ้ามีสมาชิกในบ้านมีอาการหรือมีภาวะที่ป่วยด้วยโรคนี้

อันต่อมาคือเป็นความผิดปกติทางสมองค่ะ
สมองส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์ ความวู่วาม และการแสดงออก

คนอื่นอาจจะโมโหอย่างที่ฝ้ายโมโหเนี่ย
แต่การแสดงออกฝ้ายจะมีการติดเบรกน้อยกว่าคนอื่น
มีคนเยอะมากที่อยากกรี๊ดเหมือนที่ฝ้ายอยากกรี๊ดแต่ไม่กล้ากรี๊ด
ในขณะที่ฝ้ายสามารถกรี๊ดในที่สาธารณะได้เลยนะคะ
สภาพแวดล้อมและความเครียดในวัยเด็กก็มีผล
อดีตที่เจ็บปวดในวัยเด็กอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะนี้ค่ะ

แต่แค่เคยเจอน้องคนนั้นที่เขามีลักษณะอาการแบบนี้แหละค่ะ
พี่เลยอยากจะเล่าสู่กันฟังเผื่อว่าน้องอาจจะลองวิเคราะห์ตัวเองในขั้นต้นก่อน
หลังจากนั้นจูงมือกับแฟนเลยค่ะไปปรึกษาจิตแพทย์ด้วย
อย่างน้อยเราจะได้รับมือกับอาการควบคุมตัวเองไม่ไหว
ให้เราสามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น
ย้ำอีกครั้งค่ะการพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องประหลาดแต่อย่างใดนะ
หมอจะมีวิธีการในการรักษาหลายรูปแบบ
ที่สำคัญค่ะหมอจะแนะนำให้บอกคนใกล้ชิดครอบครัว
ให้เข้าใจและร่วมมือในการทำให้ฝ้ายรู้สึกดีขึ้น
น้องที่มาคุยให้พี่ฟังในรายการเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ตอนดีเขาดีมากๆคุยกับแฟนดีดี
แล้วอยู่ๆก็โมโหทำร้ายผู้ชายจนแขนหักอะค่ะ

พอเริ่มมีสติก็จะเสียใจมากรู้สึกผิดมาก
พยายามทำดีทุกอย่างชดเชยความรุนแรงก่อนหน้านี้
ซึ่งฝ่ายชายก็พยายามเข้าใจนะคะ จนมีเหตุการณ์ล่าสุด
คือ พอน้องไม่ได้ดั่งใจ น้องผู้หญิงยกโน้ตบุ๊กของเขาทุ่มลงพื้นเลยค่ะ
ในขณะที่ฝ่ายชายกำลังเร่งทำงานเพื่อส่งบริษัท เขาเข้ามาในรายการเนี่ย
ฝ่ายชายพูดว่าผมเข้าใจนะครับพี่ว่าเขากำลังเยียวยารักษาตัวเองอยู่
แต่ผมไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดความอดทนเมื่อไหร่ รักมากแต่คงยากจะอยู่ด้วยจริงๆ
พี่เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ น้องผู้หญิงพอควบคุมตัวเองไม่ได้
พอเริ่มกลับมามีสติจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ
รักเธอแต่ทำไมทำร้ายเธอขนาดนี้นะ น้องก็จะรักไปรู้สึกผิดไปอะค่ะ
ฝ่ายชายเช่นกัน ต่อให้พยายามเข้าใจ แต่บางทีก็ยากจะยอมรับ
ที่พี่เล่าให้ฝ้ายฟัง เพื่อจะบอกว่าฝ้ายไม่ได้เจอเรื่องราวนี้อยู่คนเดียวนะคะ
ไปคุยกับคุณหมอเถอะ จริงๆนะ น้องก็ไม่ได้ผิดอะไร
แต่แค่เราควบคุมการทำงานของสมองในบางช่วงไม่ได้นี่นา
พาแฟนไปด้วยค่ะและบอกเขาด้วยนะคะว่า
เรารู้สึกแย่กับตัวเองที่เป็นแบบนี้นะเธอ ขอบคุณที่ยังรับกันไหว
กับสิ่งที่เราเป็น และเราจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้น
ชัดเจนมากขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งพร้อมวิธีการรักษาด้วย
แล้วค่อยๆสื่อสารกับคนรอบข้าง
เรากำลังทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติไงคะน้อง
วิธีคิดอย่างเดียวตอนนี้ช่วยไม่ได้นะ
ต้องรับมือไปพร้อมๆกันในหลายๆด้าน

ฝ้ายเองบอกว่าฝ้ายไม่อยากสนิทกับใคร
เพราะกลัวว่าอาการที่ฝ้ายเป็นจะเป็นอันตรายต่อคนอื่น

ถ้าฝ้ายไปปรับปรุงตรงตัวเรา
ปรับปรุงที่ว่าไม่ใช่บอกว่าฝ้ายผิด

เพื่อทำให้เราดูแลคนรอบตัวได้ดีขึ้น
ไม่ใช่ตัดปัญหาด้วยการที่งั้นไม่คบใคร

ไม่ได้ไงมนุษย์เป็นสัตว์สังคมค่ะ
เราต้องการเพื่อนเราต้องการคนในครอบครัว
เราต้องการแฟนเราต้องการความสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบ
จริงๆแล้วน้องเป็นคนน่ารักที่น้องรู้ตัวไว
และน้องอยากจะดูแลคนรอบตัวเพียงแต่ณวินาทีนั้น

พี่ยังแนะนำว่ายังไงก็ตามพบจิตแพทย์เถอะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกถึงอาการผิดปกติของตัวเอง
เช่น ทำไมเราควบคุมตัวเองไม่ได้

ทำไมเรารู้สึกว่าท้อแท้ เบื่อหน่าย
ไม่อยากเดินหน้าไม่อยากใช้ชีวิต
พี่ว่าตัดให้เข้าสู่โหมดผิดปกติก่อน

อันนี้เป็นอาการแค่เรารู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับสิ่งที่ต้องทำ
เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสปลีกตัวไปหาสิ่งที่อยากทำเลย
จะได้แก้ให้ถูกนะคะไฟล์
ฝ้ายไม่ใช่คนเดียวที่เจ็บปวดกับเรื่องแบบนี้
และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปพบจิตแพทย์

รักตัวเองมากขึ้นตอนที่เราอยู่ใกล้ๆคนอื่น

ที่ทำให้คนรอบข้างไม่สบายใจไปซะทุกครั้ง

และกำลังหาวิธีที่จะทำให้
เราดูแลคนรอบข้างได้ดีขึ้น
และหลังจากนั้นเราจะชอบตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
หรือมีใครก็ตามทีที่อาจจะกำลังอยู่ในภาวะนี้

อยากแชร์กันเป็นประสบการณ์ให้แก่กันและกัน

นี่แหละคือพื้นที่เล็กที่เราคุยกันได้เสมอ

ในเรื่องของการดูแลจิตใจและความสัมพันธ์

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร